มีความมั่นใจมันมีอยู่แล้วนะครับ

เรื่องของความคืบหน้าที่กองปราบทำ
ปราบก็ไม่อยากให้เรารู้อะไรมากเท่าไหร่ค่ะ

แล้วมันเอาอย่างนี้นะคุณผู้ชมมันแบบมันเบียดกันมานะ
เพราะอีกฝั่งก็มั่นใจอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่น้อยหน้า

ตอนนี้สำนวนมาอยู่ที่กองปราบแล้วอย่างเป็นทางการเนี่ยนะคะ

มันทำให้คดีนี้มันยากหรือมันง่าย

การออกสื่อเยอะมันทำให้คดีนี้มันยากหรือง่าย

แสดงว่าที่ทำมาเนี่ยประชาชนสนใจ
มันก็เป็นเรื่องดีถูกไหม
แต่ถ้าเกิดว่าเกิดตรงกันข้ามขึ้นมา
มันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องดีก็ได้ในการออกสื่อ อื

เกี่ยวกับเรื่องคดีบอกเป็นทนายทำไมเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาพูด

เราสู้เราไม่ได้สู้กับชาวบ้านธรรมดา

ซึ่งผมเชื่อว่ามีนายตำรวจระดับสูงเนี่ย
เข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าเกิดเราอยู่ในมุมมืด

มันก็มีโอกาสที่คดีเนี่ยจะหายสาบสูญหรือเขาจะทำอะไรก็ได้ แต่วันนี้ประชาชน
ทั้งประเทศเนี่ยให้ความสนใจในเรื่องนี้ การที่จะทำอะไรจะมีการข่มขู่หรือจะทำอะไรที่มันน่าเกลียดอะมันเป็นไปได้ยากแล้ว นะครับ อืม อืม แต่ถ้าถ้าฟังคำให้สัมภาษณ์ของ

ไม่ได้ถูกบิดถูกเบือนนะไม่ คุณทำงานยากขึ้นไหมอะ

เวลาออกสื่อแต่ละครั้งหรือว่าวิธีการ
ทำงานของผมเนี่ยจะเน้นย้ำเสมอว่าต้องเอาตามความเป็นจริงเรื่องจริงเป็นยัง
อย่างนั้น ฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องคิดในสมองคิดเรื่องโกหกเรื่องอะไรมันไม่มีอยู่แล้ว คือเรื่องจริงเป็นยังไงก็คืออย่างนั้น นี่คุณดึงเข้าไปได้ยังไงดิฉันไม่ได้ชงให้คุณพูดอย่างนี้เลยเนี่ย นี่ไม่ตั้งใจชงให้ไปว่าอะไรใครเขาเลยนะ เอามีชงด้วยเหรอ

คือถ้ามันดูพาดหัวสองท่านนี้ไปเจอหน้ากัน

แต่ถ้าดูเนื้อหาก็ยังไม่ได้เกิดอะไรมากตอนนี้
แต่ในทางการสู้คดีการไปเริ่มที่สารแพ่งแบบนี้

ที่ที่ศาลต้องบอกกันว่าเป็นศาลจังหวัดกาญจนบุรี

เรื่องนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่ามันมีทั้งคดีอาญาคดีแพ่ง
ในส่วนของคดีอาญาเนี่ยตำรวจกำลังดำเนินการอยู่
คดีอาญาเนี่ยเรียกว่ายังไม่ได้สรุปสำนวนถูกไหมคะ ถูกต้องครับ

ทำงานอยู่รับมาจากภาคเจ็ดจากกาญจนบุรีนั่นแหละ

เราก็ทำงานอยู่เราก็รอลุ้นไม่อาทิตย์นี้ก็อาทิตย์หน้า

ในส่วนของคดีแพ่งเนี่ยก็คือคดีที่ทางคุณครูเนี่ย

วันนี้ผมไม่ได้ไปนะครับให้ทนายนัทพล
เติมสายทองไปแทนเป็นทีมงาน

มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นการนัดชี้

ฝ่ายไหนมีหน้าที่นำสืบก่อนหลังอะไรกันยังไง

คุณลุงจรูนเนี่ยทำละเมิดต่อโจทย์หรือเปล่านะครับ

บอกว่าทางฝ่ายโจทย์เนี่ย

เพราะต้องสืบให้ศาลเห็นนะครับ
แต่ทีนี้สามสี่ประเด็นที่สารท่าน
ตั้งประเด็นมาเนี่ยนะคะมัน
มันก็คล้ายกับคดีอาญาไกลไหม
เพราะมันก็ประเด็นมันก็วนอยู่ในกรอบนี้นะ

ไม่ใช่ในสำนวนของพนักงานสอบสวน
เดี๋ยวนะคดีอะไรต้องตามคดีอะไรนะ

แต่ว่าเคสเนี่ยมันมันมันไม่ใช่
ตามในคำสั่งของพนักงานสอบสวนหรือตำรวจ

อะไรก็แล้วแต่คดีแพ่งต้องถือตาม
แปลว่าคือจริงตอนนี้ก็คือเราต้องรอคดีอาญาถูกไหม?

เพราะว่าเขาเกิดสรุปมาว่าคุณลุงเอ่อ

ก็เท่ากับว่ามันจบในส่วนของคุณลุง
ก็จะไม่มีการฟ้องคุณลุงขึ้นสู่ศาล นะครับ อา
แต่ถ้าเกิดตำรวจมีการดำเนินคดี

ไม่ว่าจะเป็นให้การเท็จเบิกความเท็จอะไรก็แล้วแต่

ให้อัยการเนี่ย สั่งฟ้องพยานเหล่านี้
ขึ้นไปที่ศาลในคดีอาญา
ถ้าไปถึงศาลในคดีอาญาแล้วเนี่ย
ศาลอาญาเกิดเชื่อขึ้นมาว่า

ฉะนั้นคดีแพ่งนี้แทบจะไม่ต้องอะไรเลยนะครับ
เพราะว่าสารตัดสินแล้วว่าพวกนี้เป็นพยานเท็จ
แสดงว่าตอนนี้คดีแพ่งถึงจะเดินหน้าต่อไปก็แล้วแต่

แพ่งจะมารอคดีอาญาเองโดยธรรมชาติเหรอ?

อาจจะไม่ต้องรอเขาขึ้นสู่ศาลในคดีอาญา

แต่ว่าศาลไม่จำเป็นต้องถือตามสำนวนตำรวจ อ่า

นายตั้มไม่ได้ไปแต่ทีนี้รายงานกันไหมว่า

อย่าพูดอะไรนะเฮ้ยวันนี้นักข่าวถาม
อย่าบอกอะไรนะมีไหมมันจะมีผลไหมคดีแพ่ง

ทีมงานผมพูดเป็นต่อยหอยเลยเนี่ยเอ้ยยัง
พูดเก่งนะเนี่ย ทีมคุณเป็นอย่างนี้กันหมดเลยเนาะ

ทีนี้ค่ะจากที่มีการกำหนดประเด็นแล้วเนี่ยนะคะ
จริงแล้วมันต้องมีการ

ซึ่งคุณลุงจรูนให้สัมภาษณ์เสียงแข็งมาก

ถ้าจะไกลเกลี่ยกันถูกไหมคุณเทรนเขาไปใช่ไหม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

ไก่เกลี่ยถ้าเกิดไก่เกลี่ยแล้วเขารับสารภาพ

แล้วโทษจากหนักจะเป็นเบาอย่างนี้ยอม

ซึ่งคดีอาญาก็ไม่น่าจะ

ทำไมถึงบอกไม่ต้องเกินกุมภาเอามาจากไหน อ๋อ อ้าวก็สัปดาห์สองสัปดาห์นี้ตำรวจน่าจะ
คุณจะไปอีกปีเหรอ?
ผมนึกว่าพูดถึงในเรื่องคดีอาญาที่ขึ้นศาลแล้ว

ตำรวจน่าจะสรุปภายในสัปดาห์สองสัปดาห์นี้แหละ
ก็คือแต่เดี๋ยวขอให้ตำรวจมีความชัดเจนก่อน
ถ้าตำรวจมีความชัดเจนเนี่ยว่าใครผิดใครถูกกันแน่

เราจะเอาสำนวนตรงนี้มาประกอบในคดีแพ่ง
ยังไม่ต้องคิดตอนนี้ คิดตอนนี้ปวดหัว
ก็มัน คือเอางี้ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอะ ชิวใช่ไหมเนี่ย
ผมก็คงจะเครียดอะแหละจะทำยังไงดีนะ
แต่แต่เรื่องนี้คือคุณลุงเขาเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วก็เป็นเรื่องจริง
ผมไม่จำเป็นต้องเครียดเลยเอาตามข้อได้จริงไม่ต้องเตรียมด้วย
ขึ้นศาลไม่ต้องบอกคุณลุงเดี๋ยวพูดแบบนี้นะ

โฟนอินคุยกับร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลนะคะ

ไงคะบรรยากาศเจอหน้ากันครั้งแรก

มีฝ่ายหนึ่งไหว้ อ่าฝ่ายหนึ่งไหว้

ส่วนของวันนี้เนี่ยที่ไปในศาลเนี่ย
ศาลท่านพูดอะไรนอกเหนือจากข้อกฎหมาย

เราต้องมานั่งคุยกันหรืออะไรยังไงไหม?
ไม่มีครับไม่มีเพียงแต่นัดอย่างเดียว
สารท่านพูดอะไรเนื้อหาอะไรที่นอกเหนือจากที่
เป็นการกำหนดประเด็นกำหนดพยานกำหนดวันกำหนดต่าง

ไม่มีไม่มีเพียงแต่ว่าเอ่ยขึ้นมาว่า
จะตกลงอะไรกันได้ไหม

ก็ไม่ได้ก็ทนายทนายก็เป็นคนตอบเองแล้ว
ผมบอกทนายไปแล้วว่าไม่ต้องมาคุยเลิกคุย

แล้วทนายทนายฝั่งนู้นหรือว่าครูปีชาว่ายังไงบ้างคะ

แล้วฝั่งนู้นเขาว่ายังไงเราทราบไหมคะ

อารมณ์เราวันนี้ตอนไปเป็นยังไงคุณจรูน
ปกติครับปกติปกติไม่มีปัญหาเลย

หรือหงุดหงิดเป็นปกติ เหมือนเหมือนกับ
เหมือนกับทุกครั้งที่เคยเจอครับ
มองตากันใช่ไหมคะสบตาใช่ไหมคะ
ไม่มีไม่ได้คุยกันเลยก็ไม่ได้มองหน้ากันด้วย
ตอนตอนไหว้ไม่สบตากันเลยเหรอคะ ไม่ไม่

เห็นเขาเดินมาข้างเพื่อที่จะมาเซ็นชื่อ
ยกมือไหว้ผมผมก็ยกมือไหว้ตอบแค่นั้นแหละ

ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มองหน้ากันด้วย
ทำไมไม่หันไปมองหน้าหน่อยล่ะคะคุณจรูน
ความรู้สึกมันไม่ได้ไม่อยากฝืนความรู้สึก

เอาซะหน่อยเดี๋ยวคนเข้าใจผิด

วันนี้เนี่ยนะคะได้คุยกับทนายไหม
หลังจากที่ออกจากศาลว่าจะทำอย่างไรต่อไปคะ

แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคงต้องไปปรึกษากัน

พอเริ่มขั้นตอนสารแล้วตื่นเต้นไหมคุณจรูนคะ?

ความจริงมันก็คือความจริงนะผมก็เอาความจริงไปพูดไม่

หลังจากไปเจอกองปราบมาความรู้สึกสองสามวันที่ผ่านมาเป็นยังไงคะ?
ก็ดีขึ้นนะผมว่าผมว่าความรู้สึกดีขึ้น
กองปราบพูดอะไรกับคุณลุงจรูนบ้าง

กองปราบไม่ได้พูดอะไรกับคุณจรูนเลยเหรอคะ?

ก็มีถามบ้างผมก็ตอบไปตามความจริงเลย
อย่างที่เราเล่าให้ฟังมาตลอดครับ

ถือว่าสอบเพิ่มไหมอย่างนี้เรียกสอบเพิ่มไหมคะ
ผมว่าเขาอยากจะรู้

เหมือนเดิมหรือเปล่าแค่นั้นแหละ

แต่ถ้าไม่ต้องพูดถึงในขั้นตอนศาล

ถ้าจะเป็นภาษาศาลก็คือไก่เกลี่ยนั่นแหละแต่ว่าลองมาคุยทำ
ความเข้าใจกันซิว่าเอ๊ะเราอะไรยังไง

ผมไม่รู้จะไปไกลเกลี่ยกับเขาเรื่องอะไร

ยังคุยกับดิฉันอยู่เนอะ

ลุงจรูนเดี๋ยวถ้ามี เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้า
ครับยินดีเสมอครับ ครับ ค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ

ถ้าได้ กลัวลืมคุณผู้ชมเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าต้องฟังทนายของครูปรีชาด้วยค่ะ
เพราะแน่นอน๓๐ล้านเหมือนกัน
จากคนละด้านมีกันคนละอย่างในมือ
แล้ววันนี้เป็นอย่างไรทนายเขาวางของเขาไว้แบบไหนยังมั่นใจไหม
แล้วก็ที่สำคัญคือครูปีชาไม่ค่อยพูดถึงสิ่งที่ออกมาเท่าไหร่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคลิปเป็นข่าวใดก็แล้วแต่ทนายคิดอย่างไรกับสิ่งที่ออกมาในโซเชียลมีเดีย
ในข่าวหรือว่าในสังคมที่เขาวิภาควิจารณ์กันตอนนี้สักครู่ค่ะ
คุยกับทนายความของครูปีชานะคะคุณเกรียงไกรนาควรีค่ะ

คุณเกรงไกรมาเป็นทนายให้ครูปีชาเริ่มเข้ามาตั้งแต่เดือนไหนคะ
มีการปรึกษาหาลือกันเนี่ยก็ประมาณเดือนเศษนะครับ
เดือนเสร็จตอนตอนนั้นเนี่ยคุณเกรงไกรต้องดูข่าวมาก่อนแล้วแน่นอน

ค่ะแล้วตอนที่ก่อนที่จะรับคดีนี้เนี่ย
ครูปีชาเล่าทุกอย่างที่มีอยู่ในมือ
บอกทุกสิ่งที่มีอยู่ในมือหลักฐานที่ใช้สู้คดีกับคุณเกรงไกรทั้งหมดถูกไหมคะ
ครับโดยละเอียดเดี๋ยวผมขอเรียนย้อนนิดนึงว่า
คดีนี้ณปัจจุบันนี้นะครับมีทนายสองท่าน
ค่ะ ที่รับผิดชอบในคดีของครูปีชานะครับ ค่ะ

คดีนี้ก็เลยเป็นมีทนายโจทย์อยู่สองท่านครับ

คุณเกรงไกรได้ยินสัญญาณจากทางเราชัดเจนถูกไหมคะ

อ่าทีนี้คุณเกรงไกรคะเรียนถามมาปัจจุบันก่อนเลย
คลิปเสียงที่มีออกมาที่เขาว่ากันว่า
เป็นของครูปรีชาที่เป็นหลักฐานชัดเจนว่า
ครูไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ที่ว่านี้เนี่ย
ครูคุยให้คุณเกรงไกรฟังไหมคะ?
อันนี้ผมผมคงไม่ขอตอบนะครับ
เพราะว่ามันเป็นเนื้อหาในทางคดีเหมือนกันครับผม
ต้องต้องด้วยความเคารพจริงคงไม่สามารถพูดได้ในขณะนี้ครับ
แต่คุณเกรงไกรได้ฟังคลิปแล้วถูกไหมคะ?

ครับผมทุกคนก็ได้ฟังหมดนะครับ

คุยระหว่างใครกับใครครับผมกับครูใช่ไหมครับ

ครับก็โดยเนื้อหารายละเอียดในคดี
ก็มีการพูดคุยกันพอสมควรครับ
คุณเกรงไกรว่าเสียงเหมือนครูปีชาไหมคะ?
เสียงเหมือนไหมอันนี้ผมผมก็คงไม่กล้าไปฟันทงนะครับ

ค่ะแล้วจริงเนี่ยคลิปเสียงลักษณะแบบนี้
ถ้าสู้คดีกันเนี่ย หลักฐานประมาณนี้เนี่ย
จะทำมีผลแค่ไหนในทางคดีคะ?
คืออย่าลืมว่าในคดีนี้นะครับ
มันมีองค์ประกอบหลายอย่าง
ไม่ใช่มองแค่จุดนี้จุดเดียวนะครับ
ต้องมองจุดอื่นด้วยมันมีจุดหลักใหญ่ของมันอยู่

ค่ะ นะครับบางทีถ้าเราเอารายละเอียดปลีกย่อยมานะครับ
ในทางกฎหมายบางทีเขาเรียกภาระความ

ความเขาเรียกความได้เปรียบเสียเปรียบในคดีมัน
มันคงชี้วัดกันคงไม่ได้นะฮะ เอาเนื้อหาหลักเลยครับ เข้าใจค่ะ คุณเกรียงไกรค่ะแต่ว่า ค่ะ ตามข่าวเนี่ยมันไม่ได้มีคลิปเดียว

คือเสียงผู้ชายคนนึง

มันมีอีกหลายคลิปหลายคลิปหลายคลิปเนี่ยนะคะ
มันก็เริ่มจะมีน้ำหนักในทางคดีไหมคะ?

ถ้าจะมีน้ำหนักจริงคือ
คลิปใดถ้าไม่ถูกหยิบยกขึ้นมาในศาลนะครับ
ทั้งฝั่งฝั่งผมเองนะครับ

ผมก็เชื่อว่าคลิปนั้นมันคงไม่ได้มีความสำคัญในทางคดี

แต่ที่ฉันหมายถึงว่าในกรณีถ้าคลิปถูกใช้ในศาลนะคะ

คลิปที่ถูกใช้ในศาลนะครับผม
ก็ต้องอยู่ที่ฝ่ายไหนเป็นคนหยิบยก
หยิบยกมาเพื่อประเด็นอะไร
ถ้าหยิบยกมาเพื่อสนับสนุนข้อข้ออ้างของตัวเอง
นั่นก็หมายความว่าคลิปนั้นเป็นคลิปที่มีมูล

ผมก็เชื่อว่าคลิปนั้นไม่ได้มีความหมายในทางคดีครับ
แบบนั้นค่ะเอาอย่างนี้เรียนถามใหม่

ว่าครูเคยไปเซ็นรับหรือรับรู้
หรือไปยืนยันตัวตน
กับหลักฐานต่างที่เกี่ยวข้องกับเสียงอะไรที่ไหนบ้างหรือเปล่าคะ
ประเด็นนี้ประเด็นนี้ไม่ไม่คุยคุยกันน้อยมากครับ
ผมไปมองในทีมทนายไปมองเรื่องจุดอื่นมากกว่า

เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสลากกินแบ่งนั่นแหละครับ
เข้าใจค่ะแต่ทีนี้ที่ฉันถามเนี่ย
อะไรเรียนถามตามข่าวไม่ไม่เข้าไปในคดีก็ได้ค่ะ
แต่ถามตามข่าวค่ะเผื่อข่าวจะไปทับคดีบ้างอะเนาะ

ครูปรีชาเนี่ยเคยไปเซ็นไปเซ็นรับ หลักฐานต่างๆอะไรไว้ตั้งแต่สมัยก่อนหน้านี้
หรือไม่ว่าจะเป็นกองปราบ
การทำงานของกองปราบของสพของจังหวัดของภาคเจ็ดอะไรเนี่ย
คือครูปีชาจำได้ไหมว่าตัวเองเคยไปเซ็นรับหลักฐานเหล่านี้ไว้บ้างหรือเปล่า
หมายถึงว่าเซ็นรับว่านี่ใช่ นี่ใช่เรา นี่ใช่ตัวตนของเรา

อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
ข่าวก็คือข่าวครับคุณจอมขวัญ
บางทีมันก็มันอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็แล้วแต่
แต่แต่เท่าที่ผมพูดคุยก็ไม่ไม่เห็นท่านบอกเรื่องนี้นะครับ
อ่าทีนี้ส่วนใหญ่แล้วถ้าเรียนฟังจากคำตอบถ้าผิดบอกนะคะ
คุณเกรงไกรน่าจะไปเน้นที่พยานบุคคลหรือเปล่าคะ?

พยานบุคคลที่สำคัญที่สุดใช่คนที่เห็นตอน
คุณลุงจรูนก้มเก็บลอตเตอรี่ใช่ไหมคะ?

นะครับผมให้น้ำหนักพวกนี้มากกว่า
แต่ผมคงตอบไม่ได้ว่าปากไหนใครอยู่ตรงไหน

ปากที่สำคัญที่สุดก็คือคนที่เห็นก้มเก็บอะ
ใช่ไหมคุณเกรงไกร

ว่าบางครั้งอาจจะไม่ใช่ท่านนี้ก็ได้ ทุกอย่าง
มันต้องเกี่ยวเนื่องกันเป็นลูกโซ่ต่อเนื่องกันครับ
มันจะเป็นเรื่องเดียวกันไม่ได้เลย ถูกค่ะมี
มีข่าวออกมาเหมือนกันบอกว่าพยานปากสำคัญปากนี้ที่เห็น
ว่าก้มเก็บลอตเตอรี่ซึ่งมันก็ต้องสำคัญมากพอที่
ภาคเจ็ดแถลงไปด้วยเนี่ยนะคะท่านนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์
อะไรกับตำรวจในพื้นที่ป่ะคะ ตรงนี้ผมไม่ทราบ
เลยครับ แต่ได้ยินข่าวใช่ไหมคะ ก็ก็ได้ยินมาก็พร้อมพร้อม
กันแหละครับ อืมแล้วเราได้ถามครูปรีชาหรือว่าคุยกับ
ทีมทนายซึ่งประจำอยู่ที่กาญจนบุรีไหมคะ ครับ คือเรื่อง
เรื่องนี้เราก็มีคุยผ่านผ่านนะฮะแต่คงเอามาตอบให้
ไม่ได้ครับ หลักฐานส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพยานบุคคล
นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยที่ยังไม่ได้ออกมาเป็นข่าวมีอีก
เยอะไหมคะคุณเกรียงไกร เยอะไหมครับ วันนี้ผมแถลงไว้
เนี่ยก็ประมาณไม่เกินสิบห้าปากครับ วันนี้ที่วันนี้ที่
แถลงไว้ต่อสารนะครับค่ะว่าว่าฝ่ายโจทย์เนี่ย
แล้วตั้งไว้ไม่เกินประมาณไม่เกินสิบห้าปากอาจจะไม่
ก็ได้ ค่ะ แต่เราก็จะคัดที่มีคุณภาพอย่างเดียว ค่ะ คุณคุณ
เกรียงไกรได้สอบหรือว่าได้เจอได้คุยกับพยานทุกปาก
ที่ใช้ในคดีเองแล้วหรือยังคะ เจอมาพอสมควร
ครับอ่าตัวหลักหลักนะครับค่ะครับผมคนที่มีน้ำหนัก
ที่น่าจะทำให้คดีชนะได้มากที่สุดใช่คนที่เห็น
ก้มเก็บลอตเตอรี่ป่ะคะ ผมก็เรียนกับคุณจอมขวัญ
คำเดิมนะครับว่า มัน มีเด็ดกว่านี้อีกใช่ไหมคะ
ต้องเกี่ยวเนื่องกันค่ะคือจะไปเอาปลายเหตุ
อย่างเดียวไม่ถูกต้องนะครับเวลาดูละครต้องดูตั้งแต่
ต้นจนจบ คุณเกรียงไกรจะพุ่งไปที่เส้นทางคุณ
เกรงไกรจะพุ่งไปที่เส้นทางของลอตเตอรี่ใช่ไหมค

มันก็คงต้องเป็นอย่างนั้นแหละครับ ก็คือเป็นลักษณะที่
ภาคเจ็ดแถลงนั่นแหละใช่ไหมคะว่าต่อต่อกันมาว่า
ตเตอรี่มาถึงได้ยังไงมาอยู่ในมือใครขายให้ใคร
ถูกไหมคะคือใช้เส้นทางเดียวกับที่ภาคเจ็ดแถลง
ถูกไหมคะ ไว้คุณจอมขวัญ เดาเอาแล้วกันฮะ ต่อไปก็ไม่ตอบ
ไปผมก็จะเสียรูปคดีเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะ
มีปัญหาอ่าเอาอย่างงี้บอกอะไรดิฉันเพิ่มจากข่าวได้

รอฟัง ก็อย่างนี้ครับผมต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งมวล
นะครับตรงนั้นคือที่ที่ให้ความเป็นธรรมคนมากที่สุด

ทนายเกรงไกรได้เคยมาคุยกับ
ทีมทำงานของกองปราบหรือยังคะ
หลังจากที่มีการย้ายคดีมานะคะ

ต้องเป็นตำรวจเรียกเรามาหรือว่าเราขอเข้าพบเองได้คะ
ก็มันก็ได้ทั้งสองทางนะครับ
แล้วทนายเกรงไกรเตรียมที่จะเข้า พบกองปราบอะไรบ้างไหมคะ?

ยังครับก็ผมคิดว่าผมเคารพในการทำงานของพนักงานสอบสวนนะครับ
ค่ะทนายเกรงไกรตอนนี้เนี่ย แม่ค้าลอตเตอรี่ คุณบ้าบินอะอยู่ไหนคะ

น่าสงสัยไหมเหมือนกับมีข่าวว่าเธอก็หายไปเลยนะคะ

ครับผมก็ฟังจากข่าวก็ฟังจากข่าวแต่ผมก็ไม่ทราบเพราะว่าผมก็
เราก็ไม่มีหน้าที่ไปควบคุมพยานนะครับ
เข้าใจแต่ว่าแต่ว่าเขาต้องเป็นพยานให้ทางเราถูกไหมคะ

คือถึงเวลาเนี่ยทุกท่านที่เราอ้างไว้นะครับ
เราก็ต้องขออำนาจศาลท่านนะครับ
ออกหมายเรียกพยานเพื่อมาเบิกความในวันนัดสืบพยานโจทย์แล้วครับ
นายเกรงไกรยังมั่นใจว่าครูปรีชาเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ถูกไหมคะ

คำถามสุดท้ายความมั่นใจไม่ได้ลดน้อยลงเลย
แม้ว่าพบตรจะสั่งให้เอาคดีจากภาคเจ็ดมาเป็นงานกองปราบ

คุณเกรงไกรเดี๋ยวเราคุยกันเรื่อย

คุณเกรงไกรตอบได้แค่ไหนแค่นั้นเนาะ

พักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับทนายสิทธาค่ะ

แต่ชอบเดี๋ยวกลับมาถามแบบ
ไม่เบรกเลยจะถามให้เละเลยค่ะ

ถ้าคุณจอมขวัญไม่ถามผมลึกเขาไม่รู้หรอก

ใกล้ชิดกันโดยชีวิตประจำวัน
หรือใกล้ชิดกันโดยความสัมพันธ์

เนี่ยคุณจอมขวัญนี่ซักอย่างกับเป็นทนายเองเลยอะ
อยากรู้บอกหน่อย
จะบอกว่าคือแล้วแล้วปากนี้เนี่ยนะคะ
ถ้าสมมุติครูปีชารู้ว่าเป็นใครเนี่ย

ผมไม่รู้ครับว่าเขาเจอหน้ากันทุกวันหรือเปล่า

คือแปลว่าทุกวันนี้ถ้าครูปีชาเห็นคนนี้
ก็จะไม่ก็จะตกใจมากเพราะไม่ใช่คนที่บาดหมางอะไรกัน

ไม่มีครับเขาคุยดีกันครับ

เขาก็รู้เรื่องราวทุกอย่างนะครับว่า
เรื่องราวเป็นอะไรยังไงกันแน่นะครับ

ต่อให้เขารู้แต่ถ้ามันไม่ได้มีหลักฐาน

คือมันใช้ความสัมพันธ์เพื่อเพิ่มเครดิตของคนพูดได้
เขาทะเลาะเขาบาดหมางเขาอะไรกันมา
คนนี้ที่คุณเอาไปให้กองปราบเขามีอะไรในมือ

ก็คือโทรศัพท์ของเขาเนี่ยแหละ นะครับ

ไม่บอกแค่นี้พอคุยเรื่องอื่นเลย

หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ทนายตั้มเอาไปให้กองปราบค่ะ
ก็จะอยู่ในลักษณะแบบ เสียง จริงแล้ว

หลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยต้องต้องต้องให้เครดิตทางกองปราบ

ทางกองปราบเขามีความสามารถในการหาหลักฐานต่างๆได้เองอยู่แล้ว

นะครับผมไม่มีความสามารถขนาดไปหาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ให้หรอก
นะครับที่ผมเอาหลักฐานต่างๆไปให้เนี่ยมันก็คือ
เอาไปเพิ่มเติมสนับสนุนให้สำนวนของกองปราบเนี่ย

ไม่ใช่ว่าเราไปหาหลักฐานอะไรให้กองปราบเยอะแยะ

ค่ะแม่ค้าเนี่ยคนสำคัญเนี่ยคุณรัตนาพรเนี่ย

ก็ นักข่าวในพื้นที่นะครับเขาก็พยายามตามข่าวนะว่าค่ะ
หายไปไหนนี่หายไปหลายวันแล้วมันมีอยู่สองอย่างครับ
ถ้าเกิดว่าไม่ฝั่งนั้นเอาไปนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นจุดอ่อนคนนี้
ถ้าเกิดโดนนักข่าวถามจี้มากเขาก็จะพูดอะไรที่ไม่สมควรพูดมา
อาจจะถูกเอาไป เอ่อ เอาไปซักซ้อม หรือว่าไปเก็บตัวอยู่ในเซฟเฮาส์

หรืออีกอันหนึ่งหรืออาจจะอยู่ที่กองปราบก็ได้ ไม่รู้
ซึ่งกองปราบไม่ได้บอกทนายตั้มถึงเรื่องแม่ค้าคนนี้

ผมคิดว่าคงจะไม่อยู่กองปราบหรอก ถ้าเกิดอยู่กองปราบ

ถ้าเกิดว่าคนนี้ไปอยู่ในมือกองปราบ

ไม่ถามเขามันเสียมารยาทผมไม่ไปถามเขาอยู่แล้ว

ทีนี้กองปราบเนี่ยตอนนี้ไม่ได้ต้องสอบคุณลุงจรูนเพิ่ม
ก็ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีเรียกมา
แล้วกองปราบบอกไหมคะว่าต้องสอบทางครูปีชาเพิ่มไหม
คิดว่าต้องมีครับ มีแน่นอน
แต่ว่าไม่รู้จะหลังสรุปสำนวนหรือจะช่วงเร็วนี้
กองปราบพูดถึงพยานของครูปรีชา
ที่เห็นคุณลุงจรูนก้มเก็บลอตเตอรี่ไหมคะ

กองปราบจะทำยังไงกับคนนี้
มีสองคนนะที่ เอาเป็นว่าไม่ใช่กองปราบพูดแล้วกัน
เอาเป็นว่าผมรู้แล้วกันว่าสองคนนี้เดี๋ยวจะมีปัญหา
คนแรกเนี่ยเป็นผู้หญิงชื่อกไก่นะครับ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาทำงานอยู่ศาลนะครับมีสามีเป็นตำรวจนะครับ
คนนี้ที่อ้างว่าเห็นลอตเตอรี่โผล่มาจากเสื้อของครูนะครับ
แต่ว่า ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเขาได้มีการเช็คแล้ว
ว่าระยะเวลาจากที่ศาลมาที่ตรงนี้นะครับ

เพราะว่าครูปีชาตอนนั้นเนี่ย เช็คเบสแล้วมันไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว

ใช่ครับ อันนี้ก็คือกรณีของเอ่อคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ศาล

คนที่สองเนี่ยทำงานเกี่ยวสถาบันการเงินที่เป็นคนบอกว่าเห็นก้มเก็บ
เห็นว่าได้ยินเสียงอะไรเนี่ยแหละนะ
คนนี้ก็ด้วยเวลาอะไรต่างไม่แมทกัน นะครับอืม
กับเบสของทางคุณลุง

คุณค่ะ หมดเวลาของรายการค่ะคุณ สวัสดีครับ

คุณเขมสอนและคุณภาคภูมิสองทุ่มสิบห้ามาค่ะ
วันนี้ถามตรงลาไปก่อนสวัสดีค่ะ